ไปแล้วแคปชั่นไม่ธรรมดามาดูฝ่ายหญิงกันบ้างดีกว่าคนนี้
คะคุณขาคนสวยจ๋า

ก็คงจะเป็นแคปชั่นแย่งซีนสุดเลย

ภาพนี้กับลุคบาร์บี้สวยเลยคุณผู้ชมค่ะแคปชั่นว่าอะไรรู้ไหมจ๊ะ
ตัวเล็กอุ้มง่าย อุ้มได้เอาไปเลย เป็นตุ๊กตาไปเลย

เออโยงมาที่ฉันอีกแล้ว

กับมุมหันข้างโชว์ความสวยภาพนี้

บอกว่าอยู่กับหนูไม่มีเบื่อ

อยากจะเป็นตากล้องเธอจะได้จ้องแต่ตาเรา

มากที่สุดเลยก็คงต้องเป็นอันนี้คุณผู้ชมค่ะ
ความแซ่บของรูปนี้คือพริกสิบเม็ดสิบ สิบ สิบฟาดไปเลยจ้ะแคปชั่นเนี่ยก็ให้ไปเลยหนึ่งร้อยคะแนนเต็มรับหวานเย็นหรือหวานใจดี
ริงเลย เธอจ๋าแหมแคปชั่น
ทั้งนั้นเลยแอลเบอร์แรงขนาดนี้บอกเลยว่าหนุ่มเนี่ยต่อคิวหวานใจเป็นหวานใจแน่นอนเลยนะคะ
ใช่นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าหลังเนี่ยน้องขวัญเขาสวยเบอร์แรงมากนะคะ
จะบอกว่าสาวสายฟงสายฝอเนี่ยฟาดนะจ๊ะ
จริงดิฉันชอบความชิวของขวัญนะเวลาแบบตอบคำถาม
ใครมาเม้นแซวอะไรเขาก็ตอบตรงไปเลยแต่งลูกก็แต่งอะ
เออยังไงอะแคปชั่นฉันตลกฉันก็เป็นอย่างนี้เออฉัน
เออนะคะรูปเขาเนี่ยไม่เบี้ยวก็พอบ้านเบี้ยวก็ไม่สนไม่แคร์
คุณผู้ชมพูดถึงแคปชั่นกับนางเอกนะคะนี่ไม่พูดถึงสองคนนี้ไม่ได้นะคะ
เป็นนางเอกดังแล้วก็บังเอิญบังเอิญมาโสดพอดีเหมือนกันเลยค่ะ
จังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชมก็คือน้องมินพิชยานะคะแล้วก็โบเมลดา นั่นไง
เอาละค่ะคนแรกนะคะขอเริ่มต้นที่คนนี้นะคะแคปชั่นเธอเด็ดมาก
มินพิชยาค่ะตั้งแต่เป็นสาวโสดเนี่ยค่ะบอกเลยนะคะแคปชั่นเขาไม่เคยแผ่วเลยจริงค่ะ
สาวโสดคนไหนอยากได้ไอเดียคิดแคปชั่นอย่างไรให้หนุ่มโรโรวิ่งโล่มาแจกขนมจีนเนี่ยค่ะ

เออนะคะขอให้ดูน้องมินค่ะแต่ละอันแบบเด็ดจริงคุณผู้ชม
ไม่เชื่อคุณผู้ชมดูนะดูตามนี้เลยนะคะ
อันแรกเลยค่ะนี่มองหน้าแล้วทำเฉยระวังเป็นลูกเขยแม่เรานะ
นี่เดี๋ยวแม่แถมที่ดินให้อีก

รวยด้วยคุณผู้ชมมาต่ออีกแคปชั่นหนึ่งค่ะ
น่ารักแบบนี้ในช้อปปี้ไม่มีขายนะ

ขายตรงแบบนี้เลยค่ะตรงหน้าเนี่ยค่ะคุณผู้ชม

ที่รถมันดูว่างเพราะคนข้างๆยังบ่มีเด้ อ เออ สุด

จริงนะคะปิดท้ายด้วยแคปชั่นนี้ค่ะ
เรามันคนตัวเล็กไม่รู้จะตรงสเปคใครบ้างเปล่า
เออนี่คือจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลพี่แจ๊กกะลินเก็บไว้หมดแล้วนะ
นะจริงหนุ่มชอบนะผู้หญิงสไตล์แบบนี้สวยด้วยอารมณ์ดีด้วยนะ
คุณผู้ชมนะถ้าช่องเจ็ดส่งน้องมินเข้าประกวด

จ้าบอกเลยว่าแคปชั่นคนโสดนี่ก็สู้กันมาเหมือนกันจ้า
นี่มาเริ่มกันที่แคปชั่นแรกค่ะ

ถ้ามือคุณยังว่างมาจับมือเราแล้วเดินไปข้างด้วยกันไหม
ต่อต่อเนื่องกันเลยค่ะผมไม่แห้งเลยอะ
เพราะว่าในใจไม่เคยมีผู้ใด

ต่อเลยค่ะขอเป็นโจรได้ไหม

จ้องอะไรนักหนาเธอมีปัญหาหรือว่ามีใจ

ตาแป๋วเบอร์นี้แหมคุณผู้ชมค่ะ

เดี๋ยวจะรอกดไลค์จะรอก๊อปปี้แคปชั่นอีกนะฮะ

หนุ่มก็ต้องเปิดใจกันด้วยนะคะ

แคปชั่นแบบนี้พี่แจ๊กกะลินคิดสามวันนะ